วิจารณ์กันมันวิจารณ์กันยับ
คอมเมนต์กระหน่ำคอมเมนต์กระจาย
จริงค่ะ เรื่องอะไรรู้ไหมฮะคุณ
คือมันมีข่าวออกมาว่าทางที่ประชุม
ของคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดตราดเนี่ย

สำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน

ขอให้นักเรียนคนนั้นแต่งชุดนักเรียน
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและมีวินัยด้วย
คือใส่ชุดนักเรียนแล้วก็มานั่งอยู่หน้าจอ

อันนี้เป็นข้อเสนอแนะแต่ทีนี้มันดันกลายเป็นข้อเสนอแนะ
ที่ทำให้มีการวิจารณ์กันเยอะเลย
จริงค่ะ เราดูเรื่องนี้กันนะครับสำหรับเรื่องนี้เองนะครับ
หลังจากที่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อของทางจังหวัดตราด
เขามี ข้อเสนอออกมาแบบนี้เราดูเรื่องนี้ไหมดูเรื่องนี้กันไหมฮะหรือว่ายังไงเอ่ย
นะครับ คุณผู้ชมครับเนี่ยเรื่องนี้นะฮะมันมีข้อเสนอออกมา
จากทางคณะกรรมการโรคติดต่อของทางจังหวัดตราดนะครับ
ว่าอาจจะให้มีการแต่งชุดนักเรียนเรียนออนไลน์
ระหว่างเรียนที่บ้านเมื่อวันที่หนึ่งถึงสิบสามมิถุนายนหกสี่
เพื่อความเป็นระเบียบและส่งเสริมวินัย
นี่นะฮะข้อนี้เป็นข้อเสนอ ของสบคจังหวัดตราด
เอาไปพิจารณาเพิ่มเติมสู่การปฏิบัติ
ในเรื่องการจัดการเรียนการสอนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม มิถุนายน

ประชาชนเขาก็ถอดข้อความจากข้อเสนอของสบคตราด
เอามาแชร์ในโลกออนไลน์
แล้วก็เป็นคำถามสำหรับผู้ปกครองนักเรียน

หลังจากทางสบคตราดหรือว่าคณะกรรมการโรคติดต่อ

ทีนี้ครับอยากดูคอมเมนต์ไหม
อยากดูคอมเมนต์ของผู้ปกครองไหมคุณ
ฉันเดาได้เลยมันไปทางเดียวกันหมด
แล้วก็โอ้โหวิจารณ์ยับเลยล่ะค่ะ
คอมเมนต์ว่ายังไงบ้างรู้ไหมครับคุณ
คือคอมเมนต์บางส่วนคือบอกว่า
ท่านผู้อะไรนะท่านผู้ทรง
ผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่คิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ขอให้ท่านเอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นดีไหม
อย่างเช่นเรื่องของการที่จะจัดสรรวัคซีน
ให้แก่พี่น้องประชาชนกันดีไหมนะครับ
อย่ามาเสียเวลากับเรื่องเหล่านี้อีกเลยนะครับ

ในสภาวะการแบบนี้แค่หาอุปกรณ์ให้ครบ
ให้เร็วพอที่จะส่งคำตอบคุณครูได้

แล้วอะไรผ่อนได้ก็ผ่อนผันเถอะ
หยวนไปเถอะจะมาเคร่งระเบียบอะไรกันนักหนา
แล้วก็ความคิดความเห็นอีกมากมายนะครับ
ก็ส่วนใหญ่เห็นไปในทางเดียวกันแหละฮะ
บอกว่าเรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะเอามาเป็นเรื่องใน

เพราะว่าเด็กเขาก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
แค่เขาเรียนนะแค่เขาตั้งใจเรียนก็ดีอยู่แล้ว

และอีกอย่างมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ปกครอง

แล้วก็ต้องจัดหาชุดนักเรียน
ซื้อชุดนักเรียนเตรียมชุดให้กับเด็ก
มีคนถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเรียนภาระออนไลน์ล่ะ

นะครับก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับ
ทีนี้ผมว่านะคุณพ่อคุณแม่อีกหลายคนนะ
ก็คงจะเอาเรื่องนี้มาถกมาเถียงกัน
แต่ว่าจริงแล้วล่าสุดนะครับทางด้านของ ตราดนะคุณ
ทางคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดตราดเนี่ยนะฮะ
เขาก็บอกว่าอันนี้เป็นแค่ข้อเสนอเท่านั้นเอง
มันไม่ได้มีมติออกมาจากที่ประชุมนะครับ
แต่ว่าก็มีคนที่เอาข้อเสนอเหล่านี้ถอดประโยคออกมา
แล้วก็เอามาลงโลกโซเชียลมันก็เลยกลายเป็นประเด็นนะฮะ
นี่ก็ทั้งหมดทั้งมวลของเรื่องนี้
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ